น่าเห็นใจสามีภรรยาคู่นี้มากบ้านเขาอยู่ปฐุมธานีค่ะ
แต่เขาแทบจะไม่ค่อยกล้าเข้าไปนอนในห้องนอนตัวเองเวลามันมีเทศกาลรื่นเริงอะไรเลยแม้แต่ครั้งเดียว

เพราะอะไรลูกกระสุนปืนตกใส่ห้องนอนบ่อยมากค่ะ
ตกมาไม่รู้จากไหนแต่เข้าห้องนอน
เขาเต็มเขาบอกว่าโอ้โหอยู่ไปเนี่ยบางทีไม่รู้วันดีคืนดีตกลงมา
ไอ้มาอยู่ก็ดีไปแต่ถ้าวันไหนอยู่ขึ้นมาเนี่ยบางทีมันถึงตายนะคะ
แล้วยังจับไม่ได้เลยว่าเป็นมือปืนคนไหนที่ยิงขึ้นฟ้ากันขึ้นมา
เวลามีเทศกาลเฉลิมฉลองอะไรใดเนี่ยค่ะ
โพสต์เอาไว้เป็นกระสุนปืนตกใส่หลังคาบ้านชาวบ้านได้รับความเสียหาย
ในรอบสามปีกระสุนตกลงมาห้าครั้งแล้วค่ะ
หลังคารั่วน้ำท่วมนองเวลาฝนตก
ที่สำคัญคือเจ้าของบ้านกับภรรยาไม่กล้านอนในห้องนอนเลยนะคะ
กลัวว่านอนอยู่ดังโป้งป้างขึ้นมาตายขึ้นมาทำยังไงดี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านสินทรที่ถนนรังสิตปทุมธานีในตำบลบางพูนค่ะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปดูที่บ้านนะคะ
ไปเจอกับนายพิบูลรัฐรุ่งเรืองผู้เสียหาย
เขาพาขึ้นไปดูชั้นสองของบ้านเป็นห้องนอน
ชั้นสองเนี่ยมีห้องนอนสองห้องกระสุนปืนตกทั้งสองห้องนะคะ
สังเกตดูคือตรงฝ้าเพดานเนี่ยเขามีการซ่อมแล้วซ่อมอีกค่ะ
มันจะตกลงมาจากฝ้าตรงที่เขาเนี่ยเห็นรอยปูนที่เขาปิดเอาไว้ไหมคะ

เจ้าของบ้านบอกสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะเทศกาลมาทีไรเอาแล้ว
ไม่รู้เลยว่ากระสุนมันจะร่วงลงมากี่โมงแต่มันมาแน่ค่ะ
คือน่าจะเป็นคนเดิมนั่นแหละที่ยิงปืนขึ้นฟ้า
เพราะวิถีกระสุนเนี่ยมันมาในระนาบเดียวกันเลย
ในทุกเทศกาลในทุกห้าครั้งที่ตกลงมา
ครั้งแรกเนี่ยก็ตกที่ห้องนอนครั้งแรกสามครั้งเอาปูนมาปิดรูไปแล้ว
ส่วนห้องนอนที่สองก็โดนไปอีกสองครั้งค่ะ
เมื่อวานทำความสะอาดบ้านอยู่เจอนี่ค่ะ
คุณกวาดบ้านถูบ้านใครบ้างจะคิดว่าจะเจอลูกกระสุนปืนอยู่ที่พื้นบ้านอะ ครับ
เนี่ยเขาไปเจออยู่ที่ห้องนอนเขาบอกเขาไม่ไหวแล้วค่ะ
ก็เลยไปแจ้งความที่สพปากคลองรังสิตแต่เรื่องก็เงียบไปค่ะ
ล่าสุดก็วันนี้ขึ้นไปครับเห็นรอยเป็นรอยเป็นรอยกระสุนนี่แหละ แล้วก็ไปเจอหัวกระสุนอยู่ เหมือนเหมือนเหมือนเดิมที่เคย

แต่แต่ไม่ไม่ได้ครบทุกทุกอันนะครับ
เพราะมันมันมีฉนวนกั้นอะไรอยู่
เคยเจอแค่สองนัด แล้วเราเอะใจว่าทำไมกระสุนต้องมาตกเฉพาะบ้านเรา
องศามันมันมาที่เนี่ยประจำ

นายพิบูลรัฐบอกว่าเทศกาลมาทีไร
โอ้โหไปหาห้องรับแขกนอนแล้วค่ะ

เพราะไม่รู้ว่ากระสุนจะตกมาเมื่อไหร่นะคะ
อยากฝากไปนะถึงคนที่ยิงปืนขึ้นฟ้าย่านปฐุมธานีแถวหมู่บ้านของเขาเนี่ยนะคะ
ยิงปืนขึ้นฟ้าผิดกฎหมายนะคะย้ำเลยนะคะผิดกฎหมาย
เพราะคุณอาจจะไปฆ่าใครโดยไม่รู้ตัวหรืออาจจะทำให้ใครได้รับบาดเจ็บโดยไม่รู้ตัวได้
เขาเสนอไว้แบบนี้ถ้าอยากจะยิงปืนนักกรุณาไปที่สนามซ้อมยิงปืนนะคะ
ยิงให้มันถูกที่ถูกทางจะดีซะกว่า
เจ้าของบ้านบอกว่าแจ้งความไปแล้วแต่เรื่องมันเงียบ

วันนี้หมู่บ้านกระสุนตกของจริงนะฮะ ยังไงต้องฝากพี่ๆตำรวจแล้วเราว่าต้องไปดูให้เขาจริงๆแล้ว
วิถีกระสุนมันน่าจะมาจากบ้านหลังไหน

จากใครอะไรยังไงกันบ้างเขาใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ไม่ได้ครับ ไม่ปลอดภัยนะฮะ อันนี้อันตรายมาก ค่ะ ค่ะ

ใช่ไหม ใช่ไหม ก็ยิงไปเรื่อยค่ะเพราะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่
จนกว่าวันไหนจะไปโดนญาติพี่น้องมันมันถึงจะเข็ด